คุณผู้ชมค่ะมิวเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำเรื่องราวของหมอไทย
หรือในแพทย์กฤษไทยธนสมบัติกุลได้นะคะ
คุณหมอยังอายุน้อยอยู่เลยสามสิบเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งอาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่
ก่อนหน้านี้คุณหมอเคยออกมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ
ออกกำลังกายตลอดเวลา แต่ตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
แล้วไม่ได้สูบบุหรี่ด้วยดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี
แล้วก็ทำเพจสู้ดีวะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เข้าไปดูเพจนี้

แล้วเพจนี้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะคะ
ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของสุขภาพอะไรแบบนี้
แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีหนังสือออกมาด้วย
แต่ที่วันนี้ต้องออกมาพูดถึงหมอไทยกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เพราะว่าโพสต์ล่าสุดนะคะเหมือนนับถอยหลัง

ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ
ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผม

ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้า

จากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ขอโทษสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา

คือเป็นข้อความที่หมอไทยอะค่ะ
ออกมาแชร์เรื่องราวของตัวเอง

คืออาการล่าสุดไม่ค่อยดี

ไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้
ไม่สามารถไปร่วมงานแจกลายเซ็นที่งานหนังสือ
หลังมีหนังสือออกมาหนังสือสู้ดีวะ

นี่คือหน้าตาของคุณหมอที่ตอนแรกก็ยังมีกำลังใจแหละเนาะ
ยิ้มสู้เพราะว่าคนให้กำลังใจหมอไทยเยอะมาก

ผมคงไม่ทันได้เข้าไปอยู่ในบ้าน
คงไม่ทันได้เจอพี่เพียวอีก
จากนี้ฝากบ้าน

ขอบคุณจากใจให้กับทุกคนที่ช่วยดูแลด้วยครับ
คุณพีมก็คือเป็นภรรยาของคุณหมอไทยนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศงานแต่งงานนะคะ

ครับ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของหมอไทยเนี่ยค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ในเพจสู้ดีวะ

จบเร็วกว่าที่คิดเนอะ
พร้อมอิโมจิชูสองนิ้ว
เพื่อนและคนที่ติดตามเพจไปให้กำลังใจ

แล้วก็ข้อความกำลังใจเยอะมากจริงคุณผู้ชม
หลายร้อยข้อความแชร์ต่อกันอีกหลายหมื่นกดไลค์กันเป็นแสนครับ
และแฮชแท็กสู้ดีวะติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วย
ตุลาคมที่ผ่านมาอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหล่านี้ค่ะ
คือหมอไทยเนี่ยเพิ่งเข้าพิธีมงคลสมรสกับแฟนสาวที่จังหวัดเชียงใหม่

วันนี้ป้าก็ มีความ สุขมาก ที่ ลูกสาว ก็พูดถึงหมอไทย แล้วก็เป็นภาพที่ซาบซึ้งจริงๆอะค่ะ
เราขออนุญาตหมอไทยคุณพีมและครอบครัว
ขออนุญาตเผยแพร่ภาพเหล่านี้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบางช่วงบางตอนค่ะ
การที่เธออยู่ข้างเขา มันทำให้เขามีความหมายมากขึ้นจริงๆนะ
แล้วก็ไอ้สิ่งนี้แหละ ไอ้การที่เธอทำให้ชีวิตเขามีความหมายแหละ

พิมว่าพิมโชคดีมากจริง
คือพี่ไทยจะพูดตลอดเลยว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่าเธอโชคร้ายหรือเปล่า
ก็จะตอบพี่ไทยเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะว่า
พิมโชคร้ายที่พิมไม่รู้ ว่าพิมจะอยู่กับพี่ไทยไปจนถึงเมื่อไหร่

ที่เหลือน่ะ ตั้งแต่พิมพบพี่ไทยพิมรู้สึกตลอดเลยว่าพิมโชคดี
ที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้
ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน ไม่ว่าเรื่องมันจะไปจบยังไง
ตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะ

หมอไทยชอบถามเธอชอบบอกเธอว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่า
ที่เป็นแฟนกับหมอไทยเพราะว่าหมอไทยป่วยใช่ไหมคะ
แต่คุณพีบอกว่าไม่ใช่เธอโชคดีที่สุดต่างหาก
ที่ได้เจอรักแท้ที่ได้รู้จักกับหมอไทย
คุณผู้ชมคะวันนี้แฟนคลับก็รู้สึกตกใจนะคะ
คือหลายคนส่งกำลังใจและเข้าใจว่า
การรักษาอาการป่วยของหมอไทยน่าจะดีขึ้นนะน่าจะดีขึ้น
แต่พอหมอไทยมาโพสต์ว่านับถอยหลังแบบนี้
คนก็อยากจะให้กำลังใจเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตรงนี้นิดนึงนะคะ
น้องก็เป็น เอฟ ซี คุณหมอคนหนึ่งที่ติดตามหมอมาตั้งแต่แรกนะคะ
ก็นึกว่าคุณหมอดีขึ้นแล้วหลังจากที่ติดตามมา
แต่พอวันนี้มาได้อ่านได้เห็นแบบนี้ก็ ก็เศร้าใจเหมือนกัน
แต่ว่าก็ขอให้คุณหมอสู้ต่อไปนะคะ
สู้ สู้ถึงที่สุดเลยเจ้า สู้ๆเจ้า
นอกจากนี้ยังมีกำลังใจจากนักร้องชื่อดังของเมืองไทยอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
คุณก้องห้วยไร่ครับบอกว่าผมอยากไปร้องเพลงให้พี่หมอฟัง
ว่างวันไหนบอกนะครับ ผมว่างตลอดทุกวันทุกเวลาครับ
พี่หมอกำลังใจจากคุณก้องห้วยไร่ครับ
แล้วก็มีอีกหลากหลายคนที่ส่งกำลังใจให้กับหมอไทยแบบรัวๆเลย
ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ได้ ด้วยดีขอให้มีปาฏิหาริย์
นะคะส่งกำลังใจจริงค่ะ
คือย้อนเรื่องราวนิดนึงนะคะคือหมอไทยเป็นที่รู้จักหลังจากออกมา
เล่าเรื่องราวอาการป่วยเรื่องของมะเร็งปอด
ผ่านเพจสู้ดีวะเมื่อสิบพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาก
แต่ทำไมถึงป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
ออกกำลังกายตลอดเป็นนักบาสด้วยใช่ไหมคะ
คือคนไทยก็เลยหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งปอดกันมากขึ้น
คือไปหาข้อมูลกันเยอะ ว่าเอ๊ะทำไมคนที่อายุยังน้อย ครับ
ตอนที่โพสต์ก็คืออายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใช่ไหม

แล้วแข็งแรงด้วย เป็นนักกีฬาด้วยแข็งแรง
ออกกำลังกายตลอดไม่สูบบุหรี่ด้วย

โอ้แล้วช่วงนี้กรุงเทพเริ่มมีมาบ้างแล้วด้วยนะครับ

คือหมอไทยเป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก
และสถิตศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ

ว่าหมอไทยจะมีชีวิตต่อไปอีกไม่นาน
ทีมข่าวของเราก็ได้แต่หวังว่าจะมีปฏิหาร
แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอไทย
แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้คนไทย

คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องแข็งขันในการแก้ปัญหาแล้วแหละ
สูงเกินค่ามาตรฐานเยอะมากนะ
คุณผู้ชมคะมะเร็งปอดเป็นโรคที่พบมากที่สุดในโลกนะคะ
ติดหนึ่งในห้าของมะเร็งที่พบบ่อยในไทย
แต่ละปีมีผู้ป่วยมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
เสียชีวิตประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนต่อปี
หรือ สี่สิบ คนต่อวัน

คือจริงแล้วปัจจัยก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่
หรือรับควันบุหรี่มือสอง

กรุงเทพตอนนี้ก็บางพื้นที่ก็สีเหลืองเนาะ

ก็สภาพอากาศของเรายังแย่อยู่เลยอะค่ะ

ไปตรวจสุขภาพกันหน่อยก็ดี
ส่งกำลังใจให้หมอไทยและครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวช่วงปลายปีนี้ภาคเหนือเนี่ยฝุ่นก็จะเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะฮะ ใช่
นี่แป๊บนี่จะครบปีแล้วผมไปตามเรื่องฝุ่นเมื่อตอนมีนาคมที่ผ่านมา

เชียงใหม่เชียงรายในพื้นที่แถบนั้นแม่ห้องศรอย่างนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขโดยด่วนนะฮะ

มันไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง